นี่เรื่องน่าตกใจมากคุณครูบอกท่านนี้บอกว่าตกใจแทบช็อกหัวใจแทบวายตายนะคะ
เข้าไปในบ้านพักครูกำลังจะเข้าไปในห้องน้ำ
ตักน้ำในแท้งน้ำกำลังจะมาอาบหัวงูเหลือมาโผล่ขึ้นมา
คุณผู้ชมอ่างทองต้องตามใครคะ พี่รัฐาพี่รัฐา พี่รัฐา
ไม่ต้องดูคุณผู้ชมต้องดูนะหัวพี่เบิร์ตหรือหัวงู
เนี่ยลูกศรมองไม่เห็นใช่ไหมคะในแทงน้ำตรงนี้มองไม่เห็นไม่เป็นไร ไหนไม่มี
แต่เดี๋ยวอย่าเพิ่งเรื่องนี้โฟกัสที่งูหนึ่ง
ด้วยเดี๋ยวค่อยดูนะคะตัวเลขเนี่ย

พี่รัฐาใช้ความเชี่ยวชาญและช่ำชอง
ตะขอค่อยเกี่ยวงูเหลือมขึ้นมา
เกี่ยวขึ้นมาแล้วพี่ก็ไม่ได้กลัวอะไรเลย

งานหมูงานกล้วยเลย
นี่ไงง่ายกว่าปอกกล้วยเข้าป่าก็การจับงูเหลือม

มือหนึ่งของอ่างทองมือหนึ่งปราบอสรพิษ
นี่เห็นไหมมาแล้ว

กี่เมตรได้อะว้าย

มันรัดแขนแล้ว มือขวาค่อยค่อยแกะออกมา
แล้วนี่ค่ะรัดทั้งตัวพี่ก็ไม่พี่ก็ไม่พี่ก็ไม่ได้กลัวค่ะ
เห็นไหมเอาออกมาได้แบบนี้
หลังจากนั้นปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
ทีเด็ดยังไม่หมดบ้านเลขที่ยังไม่บอก
เลขลอตเตอรี่พี่รัฐาไปซื้อนี่ไง
พี่รัฐาปกตินี่คือจับงูเสร็จภารกิจ

นี่แหละค่ะเอาลอตเตอรี่เนี่ยถ่ายรูปกับตัวเองสวยงามนะคะ

แกบอกว่าถ้าออกรางวัลที่หนึ่งเตรียมเรียกเจ๊
ปิดซอยเลี้ยงเลยพี่รัฐาเลี้ยงไปด้วยนะคะ
ไปเดี๋ยวเราก็เราก็จะปิดประตูรถไปกันสามคนเหมือนกัน
เดี๋ยวยังไม่ได้บอกบ้านเลขที่เลย
ของมันต้องมีเหตุการณ์เกิดช่วงเย็นเมื่อวานนี้ใช่ไหม
บ้านเลขที่หมู่ที่แปด
ตำบลชายภูมิอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง
นี่ไงที่มาของแปดตัวสุดท้าย
ถ้าถูกขึ้นมานะหลังจากนี้มีข่าวพี่รัฐา
เราไม่เรียกพี่รัฐาแล้วนะเรียกเจ๊แล้ว